ไปดูหนุ่มเมืองแพร่เมาแล้วเพี้ยนคนรักเพื่อน
กินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกับเพื่อนครับ
น้อยใจคราวนี้เดินออกกลางถนนเลยนะฮะ
รถพ่วงนะรถพ่วงต้องเบรกต้องหักหลบกัน

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้
เดินถอดเสื้อเห็นไหมครับในวงกลมสีแดงกลางถนนทีเดียวนะฮะ
เดินป่วนอยู่กลางถนนสายแพร่ร้องกวางครับ
อำเภอเมืองแพร่ จากแยกสนามบินเดินไปเรื่อยเลยเดินไปเรื่อยเลย
ไม่กลัวรถชนเลยครับเมื่อมาถึงแยกแก้ววันนาเนี่ย
เขานั่งลงกลางถนนครับแล้วก็ก้มลงกราบ

และรถพ่วงดูสิครับ รถพ่วงเบรกตัวโก่งเลยครับ
หักพวงมาลัยหลบกันจ้าละวันเลย
ชายคนนี้ยังทำพิเรนอีกนะครับเขาบอกว่า
คือรถพ่วงมาแบบนี้ ปีนขึ้นหลังรถพ่วง ค่ะ
ตอนที่เราเนี่ยขับออกมาเนี่ยห้อยอยู่แบบนี้ฮะ
แต่เจ้าของรถพ่วงเนี่ยเห็นครับก็เลยจอด
พอจอดนี่เปิดเปิดไฟกระพริบแล้วนะฮะ
จอดครับจอดแล้วก็ชายคนนี้ก็กระโดดลงมาแบบ
หวัดเสียวพอใช้ได้อะ เมื่อชาวบ้านเห็นแบบนี้นะครับ
ก็โทรเรียกตำรวจนะครับสภ.เมืองแพร่บอกมาตรวจสอบหน่อยเถอะ
เขาก็ยอมให้ตำรวจคุมตัวไปโรงพักแต่โดยดีเป่าครับเป่าเป่า
เลขกำลังประมวลผลออกมาแล้ว มากกว่าร้อยแน่ๆ
เกือบสองร้อยอะก๊อฟหนึ่งร้อยหกสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ้าตัวยอมรับแบบนี้นะฮะ
บอกว่าหลังเลิกงานนะ ดื่มเหล้ากับเพื่อนที่บ้านนายจ้าง
นี่ร้อยหกสิบหกออกมา เมาแล้วมีเรื่องเข้าใจผิดกับเพื่อนครับ
ประกอบกับตัวเองเนี่ย คือพูดแบบน้อยใจนะ ผมมันไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียว
ก็น้อยใจเลยเดินออกมาจากวงเล่าประชดชีวิตซะคิดว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่ประตูชัยแพร่
ไม่คิดว่าจะไปทำร้ายใครขอแค่ปรับความเข้าใจคุยกับเพื่อนให้รู้เรื่องก็พอ
นี่เขาแคร์เพื่อนนะแสดงว่าเขาไม่มีคนอื่นจริงนะ
คือเพื่อนคือที่ยึดเดี่ยวของเขาอะพอทะเลาะกับเพื่อนก็เลยประชดซะนะครับ
ตำรวจส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพเมืองแพร่
ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ